ผู้มาเยี่ยมชม ส่วน ส่วนผู้สื่อข่าวจะอยู่แถวนู้นมั้ง ผู้มาเยี่ยมชมท่าน เลขาคะถ้าถ้าประมาณสิ้นเดือนสิ้นเดือนมิถุนายนนี่หมายความว่าเร็วกว่าหรือช้ากว่าที่เราเคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าก่อน หน้านี้เคย เคยให้สัมภาษณ์ถึงเปิดห้องนี้ให้ดู ก็เป็นไป ตามแผน เป็น ไปตาม